เขาเรียกว่าความรักไม่เข้าใครออกใคร
ไบท์ปุ๊กลุ๊กส่งความหวานส่งตรงมาจากเมืองนอกเลยนะคะ
จะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะกับช่วง

ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน
ไม่ต้องหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย

พาคุณผู้ชมไปดูคนเขารักกันดีกว่า
สเตตัสไม่ต้องแต่หวานไม่พร่องเลยนะจ๊ะ
ก็หนุ่มไม้กระชีปุ๊กลุ๊กนี่ไง
ข้ามฝาพาไปหวานกันไกลถึงอเมริกา

จังหวะที่ชีปุ๊กตะครุบกบกลางลานไอ
พระเอกของเรารีบมาช่วยอย่างไว
นี่มันซีรีส์เรื่องไหนกันนะคะคุณ
อย่าล้มเด้ออายเขาเด้อ
เอาสิ

แล้วแต่เตตัสชีฟุกหวานนำร้อยเปอร์เซ็นต์
ต่อไปนี้ห้ามปล่อยมือแล้วนะ
มอบมงเลยจ้าหล่อนชนะทุกคน